แม่ของน้องเอิร์ทเด็กหนุ่มจากมหาสรคามที่มาฝึกงานที่กรุงเทพแล้วก็บอกว่าถูกมอมยารูดทรัพย์แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าที่หัวหิน
ออกมาบอกนะครับว่าลูกชายอาจจะกุเรื่องขึ้นจริงนะครับ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนเกี่ยวกับชายชุดดำที่เก็บโทรศัพท์มือถือของลูกชายได้
ซึ่งน่าคล้ายลูกชายมากจึงขอให้โอกาสจึงขอให้สังคมนั้นให้โอกาสลูกชายด้วย

หลังชุดสืบสวนสนคลองตันไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามหาชายชุดดำ
ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการหายตัวไปของน้องเอิร์ธ
นายนวพลมาช่วงวัย สิบเจ็ด ปี ชาวมหาสารคาม ที่มาฝึกงานที่กรุงเทพ
แล้วเกิดหายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ก่อนจะกลับมาอย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
พร้อมบอกกับครอบครัวว่าถูกวางยาลักทรัพย์ทิ้งป่าหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ล่าสุดกล้องวงจรปิดภายในซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบห้าย่านพระโขนง
สามารถจับภาพชายชุดดำไว้ได้อย่างชัดเจน
ปรากฏใบหน้าชัดว่าเป็นน้องเอิร์ธซึ่งคลิปดังกล่าวพนักงานสอบสวนสน.คลองตัน
ได้ส่งมอบหลักฐานนี้ให้กับชุดสืบสวนสนดินแดงที่เป็นเจ้าของเรื่อง
เนื่องจากช่วงที่น้องเอิร์ธได้หายตัวไปคนรู้จักได้มาแจ้งความเอาไว้
และเพื่อให้ตำรวจเรียกตัวทั้งพ่อแม่และน้องเอิร์ธเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ขณะที่น้องเอิร์ธยังยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เล่าให้ครอบครัวฟังเป็นความจริง
พร้อมยืนกรานปฏิเสธภาพชายชุดดำไม่ใช่ตัวเอง
และพร้อมจะพิสูจน์ความจริงพาครอบครัวไปดูจุดเกิดเหตุทั้งหมดเท่าที่จำได้
ด้านแม่ของน้องเอิร์ทเปิดเผยว่าหลังจากตำรวจนำภาพชายชุดดำมาให้ดู
ยอมรับว่าหน้าตาละไม้คล้ายลูกชายมากแต่เมื่อสอบถามน้องเอิร์ธก็ปฏิเสธ
และบอกเพียงว่าจำอะไรไม่ค่อยได้อีกทั้งยังยืนยันกับแม่ด้วยว่า
เอิร์ธไปหัวหินจริงสามารถพาไปชี้จุดต่างๆที่หลงทางและหลับนอนได้
ครอบครัวเลยอยากจะไปพิสูจน์ความจริงตามที่น้องกล่าวอ้างว่าน้องพูดจริงหรือไม่
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เชื่อว่าลูกชายถูกวางยาลักทรัพย์เพราะเห็นมีทั้งรอยแผลบริเวณลำคอ
และมีสภาพอิดโรยแต่หากพิสูจน์แล้วพบว่าน้องกุเรื่องขึ้นเองทั้งหมด
ก็อยากจะขอโทษสังคมพร้อมขอโอกาสให้ลูกชายอีกครั้ง
ว่าใช่น้องหรือเปล่าแม่ก็บอกว่าแค่คล้าย เขาก็เลยบอกว่าจะขอโอกาสจากสังคมให้น้องหรือเปล่าแม่ก็เลยว่าถ้าถ้าได้ก็แม่ก็จะขอ เพื่อลูกนะคะถ้าไม่เป็นความจริงยังไงก็ก็จะขอขอโทษผ่านสื่อขอโอกาสสื่ออีกครั้งนะคะ
ส่วนประเด็นที่สังคมสงสัยหากพบว่าน้องเอิร์ธปั้นแต่งเรื่องหลอกลวงขึ้นมาจริง
จะถูกดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร
ทางตำรวจสนดินแดงระบุว่า
หลังจากน้องกลับมาไม่ได้มีการแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ว่าถูกทำร้าย
จึงไม่ได้เป็นคดีความตามความผิดอาญา
ส่วนเรื่องที่น้องเอิร์ทโกหกก็เป็นการโกหกคนในสังคม
ไม่ได้โกหกตำรวจไม่ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
ดังนั้นตำรวจจะไปดำเนินคดีกับน้องเอิร์ทไม่ได้
เบื้องต้นตำรวจสืบสวนสนดินแดงได้ประสานไปยังพ่อแม่และน้องเอิร์ธ
ให้เดินทางเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมาและถ้าหากครอบครัวของน้องเอิร์ธ
ไม่เดินทางมาหาตำรวจก็ไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน